อยู่ดีเพลงนี้ของพี่ตินาก็ขึ้นมาเมื่อเพื่อนของนางตั้งกลุ่มรับเมาส์มอย
แต่ดันหลุดออกมาว่าบทบาทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่นางทำการแสดงมาตลอดถึงเวลาต้องเปลี่ยนไป
เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะ
เพราะลือสนั่นลั่นคอนโดย่านทองหล่อว่า
ตอนนี้เธอรับบทเป็นนางท้อง

แต่ไม่ใช่จะมาท้องอ่อนสามสี่เดือนนะจ๊ะ
มีคนส่งข่าวมาว่าเธอพร้อมจะคลอดอีกไม่กี่วันนี้แล้วอะ

รวมไปถึงแหล่งข่าวคลุกวงในเนี่ยยังยืนยันว่า
งานที่เธอรับแสดงไว้เมื่อต้นปีเนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยนตัวทันทีเพราะว่าอยู่ดีเนี่ย
นางก็ท้องแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีคุย
เล่นเอางงเป็นไก่ตาแตกทั้งกอง

คิดสงสัยว่าเออไปท้องตอนไหนวะ

ว่าน่าจะท้องประมาณปลายปีที่แล้วเธอ

แต่ด้านมาถูกจับสังเกตช่วงต้นปีเธอเป็นอะไรเพราะอยู่ดีเนี่ย

บวกกับเมื่อเดือนต้นเดือนมีนาคมมีคนเห็นเธอเนี่ย
แวะเวียนไปที่โรงพยาบาลชื่อดังใจกลางกรุง
แถมเวลาไปรับส่งลูกก็มักจะไม่ลงไปรับเอง
ให้แม่บ้านเอ่ยคนขับรถเอ่ยลงไปรับแทน

ไม่น่าแปลกใจเพราะพฤติกรรมนางเนี่ย
น่าสงสัยส่วนรูปที่เห็นผอมในเฟซบุ๊กไอจีนั้นน่ะ
เป็นรูปเก่าตั้งแต่ปีมาโวแล้วจ้า
ล่าสุดตอนนี้บินกลับไปเตรียมตัวขึ้นขายอย่างพร้อมคลอดที่บ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแล้วใครเป็นพ่อของเด็กในท้องล่ะ

บินกลับไปได้ด้วยเหรอตอนนี้